ฟุตบอลโลกมีตังค์แล้วนะครับแต่ยังไม่พอ
เพราะว่าวันนี้ที่ประชุมบอร์ดกศธชเสียงข้างมาก สี่ ต่อ สอง ครับ
อนุมัติเงินกองทุนกทปศอนุมัติให้หกร้อยล้านบาท
ให้ทางกกทไปซื้อลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบสุดท้าย
ระหว่างวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนถึง สิบแปด ธันวาคม สองพัน
ให้คนไทยได้ดูผ่านฟรีทีวีทุกแพลตฟอร์มแต่ตังค์ยังไม่พอนะ
นายไตรรัฐวิริยสิริกุลนะครับรักษาการแทนเลขาธิการ
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์
และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือว่ากสทชเปิดเผยบอกว่า
วันนี้ที่ประชุมกศธชโดยกรรมการเสียงข้างมาก สี่ต่อ สอง
มีมติอนุมัติสนับสนุนเงินงบประมาณแก่การกีฬาแห่งประเทศไทย
หรือว่ากกทเพื่อการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโลก
จำนวนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงภายใต้กรอบวงเงิน
ประมาณหกร้อยล้านบาทตามที่ขอมา หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท
โดยให้คณะกรรมการบริหารกองทุนกทปศและก็สำนักงาน
กศธชเนี่ยดำเนินการไปตามระเบียบต่อไป
กำหนดไว้บอกว่า เพื่อประโยชน์ในการส่งเสริมและคุ้มครองสิทธิของประชาชนทุกคน
รวมถึงคนได้โอกาสให้เข้าถึงแล้วก็รับรู้
การใช้ประโยชน์จากรายการโทรทัศน์ที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณะได้อย่างเป็นธรรม
เสมอภาคและทั่วถึง หนึ่งในนั้นก็มีฟุตบอลโลกนี่แหละครับ
ส่วนอันอื่นที่เรารู้จักรู้จักกันก็มีซีเกมนะเอเชียนเกมพวกนี้เราต้องได้ดูครับ
ทั้งนี้กรณีการสนับสนุนงบประมาณนะครับเพื่อให้มีการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ทั้ง หกสิบสี่ นัดนะครับ
ส่วนกรรมการเสียงข้างน้อยสองเสียงที่ไม่เห็นด้วยก็คือนางสาวพิรงรองรามสูตรกรรมการกสทชด้านกิจการโทรทัศน์และนายสุพัฒน์สุพัชลาไสยกรรมการกสทชด้านเศรษฐศาสตร์
ท่านให้เหตุผลว่าการซื้อลิขสิทธิ์ไม่ตรงกับวัตถุประสงค์ของกองทุนไม่น่าจะมีเงินนะฮะคือขออภัยครับน่าจะมีเงิน น่าจะมีเงินจากส่วนอื่นมาสนับสนุนได้ครับลุ้นกันต่อครับว่าจะมีเงินมาสนับสนุนเพิ่มเติมไหมนะฮะ